ตัวย่อนี้ต้องให้กับแม่กิ๊กสุวจนี

คนใหม่ของวงการบันเทิงค่ะคุณผู้ชมค่ะ

เขามีลูกสาวคนสวยอยู่สองคนใช่ไหม
และคนที่สองเนี่ยน้องทาช่า
ฉายแววซุปตาเป็นขวัญใจชาวโซเชียลนะ
ภาพลงตอนที่ไปเที่ยวญี่ปุ่นนี่ก็สวยนะ

น้องเนี่ยยังเด็กอยู่เลย
ไม่มีวี่แววว่าจะมีแฟนหรอก

คือชอบเล่นตลกปกฮาตามภาษาวัยอะเนาะ

ตอนนี้น้องก็เรียนอยู่ที่โรงเรียนหญิงล้วนด้วย

กิ๊กก็หมั่นถามทั้งลูกสาวสองคนนี่แหละว่า

งานนี้แม่กิ๊กก็เลยโล่งอกโล่งใจ
แต่ถ้าถามว่าห่วงลูกสาวไหมล่ะ

แหมลูกสาวฉันก็สวยอะนะ

อะเดี๋ยวไปฟังเสียงแม่กิ๊กกันหน่อยค่ะ ชอบความสบาย
เขาบอกว่าโอ๊ยยังไม่ถึงเวลาเห็นไหมลูกก็ตอบมาเองเพราะจริงแล้วเนี่ย

วบกว่าเองไม่ใช่เหรอ มีหนุ่มมาแล้ว เออแต่ ใช่เขาเดินมาหน้าบ้านแล้วก็

น้อยคนนั้นขวบหกเดือนแล้วลูกสาวดิฉันก็
คือเขาก็ไม่รู้แหละว่าคืออะไรแต่เอาจริงนะคุณผู้ชมคนเป็นแม่นะ
ยังไงร้อยทั้งร้อยก็ห่วงห่วงแล้วก็ห่วงด้วยนะคะ
แต่ที่ลูกสาวบอกว่าไม่มีแฟนเนี่ยก็จริงอาจจะไม่มี
แต่คนคุยไม่แน่นะเมื่อกี้
แต่เลี้ยงลูกแบบแนวเป็นเพื่อนกันแบบนี้ดีมาก
มากเลยเพราะว่าลูกมีอะไรก็จะกล้าปรึกษาจะกล้าเล่าคุณแม่นั่นเองนะคะ